เอาละครับคุณผู้ชมไปดูเจ้าของบ้านท่านหนึ่ง
นครศรีธรรมราชบอกสุดทนเหลือเกิน
โจรเนี่ยโอ้โหมาทั้งงัดมาทั้งขโมยทรัพย์สิน
จนตอนนี้เหลือแค่ที่นอนหมอนมุ้งอยู่แค่นั้น

ว่าหายไปหรือยัง มุ้งหายไปหรือยัง
แต่เจ้าของบ้านเขาประชดเลยขึ้นป้ายแบบนี้เลย
ไปดูป้ายกันนะครับว่าเจ้าของบ้านเขาเขียนว่าไงบ้างฮะ

มีค่าใดแล้วนอกจากที่นอนหมอนผ้าห่ม

ดังนั้นถ้าจะบุกเข้ามาขโมยอีกขอร้อง

เชิญ เชิญ เลย เชิญมารับกุญแจได้เลยนะฮะ มาเอา กุญแจ ไปเลย
จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับลงท้ายไว้แบบนี้

เป็นเจ้าของบ้านในพื้นที่อำเภอชวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ

นานจะกลับไปทำบุญบ้านปีละครั้ง
โดยให้ญาติดูแลห่างนะครับ
โดยผู้ดูแลบ้านหลังดังกล่าวนะครับ

เป็นบ้านของสกุลผู้ธวัชชัย

มีคนร้ายบุกเข้าไปงัดแล้ว ห้า ครั้งนะครับ

เช่นเต็นต์สนามโทรทัศน์เตาแก๊ส
แล้วก็เครื่องครัวต่างนานาเป็นต้นนะครับ

แต่เรื่องนี้เงียบกริ๊บเลย

มากุญแจเอากุญแจไปเลยนะฮะแต่จริงกุญแจคงไม่ได้แล้ว

ฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าเห็นบ้านของท่านก็ค่อนข้างจะต้นไม้หนานะครับ
อาจจะเป็นที่ที่หลบซ่อนได้ดังนั้นก็

ดูแลตรงบ้านด้วยเราก็เป็นห่วงนั่นแหละนะ
แต่ว่าเป็นบ้านพักไงริมแม่น้ำตาปีนะคะ